สักสี่สิบอะ ฮะ สี่สิบห้า
ยังหล่อแฮนซัมอยู่นะคะเมื่อวานเขาก็มีแบบว่า
ไพรส์วันเกิดไปล่วงหน้าค่ะแต่วันนี้
พี่ป๋อบอกว่าเมียพี่เนี่ยแหละเตรียมเซอร์ไพรส์อยู่

ใช่ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็เอาซ่อนแหวนนะคะของเอาไว้ในลิ้นชักแล้วไปตามหา
นางก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำนิ่งไปนะคะ
แต่เมื่อวานสัมภาษณ์เนี่ยพี่ป๋อพูดเลยว่าเรื่องความซื่อสัตย์ในครอบครัวนี้สำคัญมาก
เขามีพี่ฮิวโก้นะคะเป็นไอดอลเลยนะคะ
รวมไปถึงค่ะพี่ป๋อบ่นช่วงนี้ปีชงหรือเปล่า
ขับรถไปส่งลูกอยู่ดีรถมาชนด้านหลังนะคะ
แล้ววันถัดมาเนี่ยค่ะน้องหมาเสียน้องหมาสองตัว
ติดกันดูอายุสิบปีคืออยู่นานมากนะคะ
พี่ลาบนะคะตัวหนึ่งชื่อชื่อลาบตัวหนึ่งชื่อหนึ่งชื่อเดชนะคะ
ลูกชายเขารัก ใช่ล่าสุดเลยสดๆร้อนๆแม่บ้านสามคนยกขยงออกจากบ้านไปเลย ลาออก แกเนี่ยมันยืนล้างจานซักผ้าเองเธออะไป ฟังทั้งหมดเลยนะคะทั้งเรื่องความซื่อสัตย์เรื่องครอบครัวเรื่องวันเกิดค่ะปีชงค่ะพี่ปอลาออกเหรอ เอ้า ทำไม อะ
สำคัญที่สุดอยู่แล้วครับจริงเป็นมาตรฐานด้วย
ก็อย่างที่บอกแหละผมชอบที่ฮิวโก้พูดไงว่าไม่ต้องมาชมเขามากนะว่า
ทำไมจะต้องมาชมว่าผู้ชายซื่อสัตว์แล้วทำไมต้องชม
มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องทำ
ภรรยาพี่เยอะตลอด บอกเลย ไม่ได้สวยธรรมดาแซ่บด้วย
คือรถไม่มีอะไรเลยไปรับลูกมาแล้วก็ลูกอยู่ในรถทั้งคู่รถชน
ตายด้วยคนละสาเหตุอะนี่ล่าสุดเลย
เมื่อวานแม่บ้านพร้อมใจออกสามคนรวดเลย
ทุกวันนี้พี่กลับมาสู่ normal back to basic มากเลย ไปทำบุญวันนี้นะคะ ยังไงก็แฮป
Happy Birthday ด้วยละกันนะคะที่ฉันไป